คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวอื่นกันต่อนะครับ
หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีกลับจากกรุงเทพ
ไปถึงบ้านเกิดที่อำเภอเนินมะปรางนะครับจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้ครับที่เขากลับจากกรุงเทพไปที่ไปพิศนุโลก
เพราะอะไรรู้ไหมฮะจะไปหาแฟนสาวกะ

แต่ปรากฏว่าพอไปถึงพิศนุโลก
หาแฟนสาวไม่เจอเพราะแฟนสาวไม่กลับบ้านหลายวันแล้ว
ก็เลยตามไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ
เพราะรู้ว่าแฟนสาวไปกับผู้ชายคนอื่น
ทีนี้พอตามไปถึงที่รีสอร์ทเกิดเหตุครับ
เกิดเหตุยิงกันกับผู้ชายคนอื่นนั่นแหละนะครับ
จนทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตรายนี้คือนายสวาพลโพขาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
เขาถูกยิงเข้าที่เหนือชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด

ใบหน้าก็เลอะเปลือเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักหมายเลขสิบสาม

ที่บ้านนาที่ตำบลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ตรวจศพแล้วก็ตรวจสภาพแวดล้อม
พบอาวุธมีดพับพร้อมใช้ยาวประมาณหกนิ้ว

ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ครับสอบสวนทราบว่า
สาเหตุที่นายสวาพลมาที่รีสอร์ทแห่งนี้
เพราะก่อนหน้านี้นะครับนายสวาพลผู้ตาย
เพิ่งจะเดินทางมาจากกรุงเทพนคร
เพื่อจะมาเยี่ยมครอบครัวที่พิศนุโลกแห่งนี้
และที่สำคัญก็คือจะมาหาแฟนสาวด้วย
พอกลับมาที่บ้านนะครับคนในครอบครัวบอกว่า
แฟนสาวไม่ได้กลับบ้านหลายวันแล้ว
ทีนี้นายสวาพลก็ออกตามหา

มาเช่าห้องพักในรีสอร์ทอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็ยังมีเพื่อนของแฟนสาวซึ่งเป็นผู้หญิงอีกสามคน
ก็เลยมาหาที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
ผู้ตายไปเคาะห้องพักหมายเลขเจ็ด

แฟนสาวของเขากับผู้ชายอีกคนอยู่ภายในห้อง
ปรากฏว่าผู้ชายเปิดประตูห้องออกมา
และทีนี้ครับมีการต่อสู้กันมีการทำร้ายร่างกายกัน
เพราะว่าตัวนายสวาพลผู้ตายเอามีดไปด้วย
และจะไปขู่ผู้ชายในห้องคนนั้น
แต่เป็นอันว่าผู้ชายในห้องใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงใส่นายสวาพลสามนัด
นายสวาพลวิ่งหนีออกจากห้องหมายเลขเจ็ด
ล้มฟุบอยู่หน้าห้องหมายเลขสิบสาม
ในเวลาต่อมานะครับนายวัฒนยูอูทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ก็เดินทางเข้ามอบตัวกับทางตำรวจสพเนินมะปราง
เพราะว่าทางญาติเป็นคนเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
ซึ่งก่อนหน้านั้นนายวัฒนยูหลังจากที่ก่อเหตุยิงผู้ตายแล้ว
ได้กลับบ้านแล้วก็ไปบอกญาติว่าเขายิงคนตายมา

ญาติก็เลยกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะเครียดจะฆ่าตัวตายจริง
ก็เลยกล่อมให้มามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ก็มามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนขนาดจุดสาม
ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงนายสวาพลจริง
แต่สาเหตุที่เขาบอกว่าต้องยิงนั้นเพราะเป็นการป้องกันตัวนะครับ
ตอนที่นายสวาพลมาเคาะห้องตัวเขาเปิดประตูออกไป
แล้วก็เจอนายสวาพลนายสวาพลพยายามถามหาแฟนสาว
แต่ทีนี้เขาก็พยายามจะอธิบายนะครับ
แต่ว่านายสวาพลถือมีดเข้ามาจะจ้วงแทงเขาก่อน
เขาหลบทันตอนแรกเขายิงขู่ลงพื้นไปหนึ่งนัด
แต่นายสวาพลยังถือมีดเข้ามาจะแทงเขา
เขาก็เลยยิงสวนไปตรงสองนัด
ทำให้โดนชายโครงซ้ายแล้วก็ไปโดนที่กกหูนะครับ
พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนายวัฒนยูผู้ก่อเหตุ
พร้อมทั้งสอบสวนหญิงสาวทั้งสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ในวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุ
คือนายวทันยูไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ที่นายวทันยูเปิดห้องพักอยู่กับหญิงสาวอีกสามคน
ซึ่งหนึ่งในหญิงสาวนั้นเป็นแฟนสาวของนายสวาพลผู้ตายนะครับ
จากนั้นนายวัฒนยูผู้ต้องหาก็พาตำรวจไปทำแผน
ตามเส้นทางที่เขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันหลังก่อเหตุ
ก่อนจะถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่สพเนินมะปราง

ก็ได้คุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพิศนุโลกฝากขัง
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ในขณะที่เกิดเหตุนะคุณนะ
คือมีคนที่ไปเช่าห้องพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้

ที่นายสวาพลผู้ตายวิ่งหนีมา
แล้วก็ล้มฟุบจมกองเลือดจนเสียชีวิต

ได้ยินเสียงปืนแล้วก็นายสวาพลก็วิ่งหนีมา
พวกเขาหลบอยู่แต่ในห้องนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพยานในเหตุการณ์นะครับ